ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้เรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ที่มันมีค่าเกินมาตรฐานที่เขากำหนดเอาไว้

ถูกต้องกว่ามันจะขับออกมาได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ส่งผลร้ายต่อร่างกาย

ใช่โดยเฉพาะเด็กเล็กคนที่อายุเยอะหรือว่าคนที่ป่วยอยู่แล้ว
มีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ
นอกจากการดูแลป้องกันตัวเองเฉพาะหน้าแล้วเนี่ยแน่นอนว่าย่อมมีคำถามตามมาว่า
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
แล้วการแก้ไขระยะยาวจะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิรัฐบาลเองเขาก็พยายามหาทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมนตรีหัวหน้าคณะคอสชพูดเรื่องนี้เยอะ
พูดเหมือนกับกึ่งระบายความอัดอั้นที่อยู่ในใจออกมาด้วย
มาตรการต่างที่ท่านบอกออกมาเนี่ยยังไม่ได้สั่งอะไรออกมานะฮะ
เหมือนกับลักษณะเหมือนกับว่าถ้าแบบนี้จะเอาไหม ถามความเห็น
เอาให้สบายใจเอาแบบนี้ไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ไป ในงานเปิดมหากรรมยุทธศาสตร์ชาติอนาคตไทยอนาคตเรา
ในช่วงตอนหนึ่งของการพูดกล่าวเป็นประธานเปิดงานเนี่ยได้พูดถึงปัญหาฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
โดยเฉพาะในกรุงเทพบอกว่าวันนี้มีการนำเรื่องฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
โจมตีรัฐบาลทั้งที่พยายามทำทุกอย่างแล้ว
มาตรการระยะสั้นคือใช้น้ำแก้ปัญหาให้ข้อมูลประชาชนในการจัดหาหน้ากากให้
แต่ก็ยังมีคนไปบ่นว่าอ้าวแล้วถ้าเด็กทำหน้ากากหลุดล่ะจะทำยังไง
ก็เลยอยากถามกลับไปว่าแล้วตนจะต้องไปใส่หน้ากากให้เด็กหรือยังไร
นี่คือคนที่เขียนตามโซเชียลมีเดีย พลเอกประยุทธ์ยืนยันนะครับว่า
นี่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกันในส่วนของรัฐบาลก็มีมาตรการทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
และได้สั่งการไปแล้วว่าให้ทุกพื้นที่แจ้งเตือนประชาชนในเขตพื้นที่
ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานอย่างในกรุงเทพพื้นที่ไหน
ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขเลยและไม่มีคำชี้แจงว่าดำเนินการอะไรไปบ้าง
จะสั่งลงโทษผู้มนวยการเขตอย่างเด็ดขาดรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
อย่างเช่นกรมควบคุมมลพิษทีนี้ท่านก็ไล่ถึงด้านต่างแล้ว
บอกเอาอย่างเรื่องการจราจรก็ต้องมีการตรวจรถควันดำ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจก็โดนด่าว่าทำให้รถติด แล้วจะเอายังไง
พลเอกประยุทธ์บอกทั้งที่รถแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีจิตสำนึก
ต้องรู้อยู่แล้วว่ารถตัวเองเป็นอย่างไรถ้าก่อมลพิษก็อย่าขับออกมา
ซึ่งสามารถตรวจเช็คสภาพจากศูนย์ได้อยู่แล้วดังนั้นรถดีเซล
ไม่ว่าจะเป็นรถเมย์รถบัสต้องไปตรวจเช็คสภาพรถจากอู่มาก่อน
ต่อไปถ้าเป็นอย่างนี้อยู่เจอผิดตรงไหนต้องจอดตรงนั้น
แล้วให้หาคนมารับเองถ้าทุกคนต้องการให้ผมเข้มงวด
ผมจะทำให้ควันดำตรงไหนจอดตรงนั้นลากเอาไปเก็บจนกว่าจะปรับปรุง
แล้วค่อยวิ่งได้ ผมจะสั่งแบบนี้นะ ถ้ายังแก้ไม่ได้ดูซิจะเดือดร้อนกันหรือไม่
สบายใจเอาอย่างนี้ไหม ถ้าจะให้สั่งก็สั่งได้จะเอาไหมล่ะนะครับ หรือเรื่องรถที่วิ่งเข้ามาในพื้นที่
ที่มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานแล้วมันแก้ไขไม่ได้สักที
โดยเฉพาะดีเซลนะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวจะให้วิ่งรถเป็นวันคู่วันขี้แล้วต่อไปจะห้ามไม่ให้รถดีเซล
วิ่งบนถนนเส้นเหล่านี้ที่มีปัญหาที่มีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน
แล้วดูซิจะมีปัญหากันอีกหรือไม่เมื่อทุกคนบอกว่าผมอ่อนเกินไปในเรื่องนี้
ไม่เข้มงวดจริงจัง เดี๋ยวทำให้ ทั้งทั้งที่ความจริงผมทำทุกอย่างแล้ว
แต่ทุกคนต้องต้องร่วมมือกันค่ะในต่างจังหวัดโรงงานอุตสาหกรรม
โดยเฉพาะสมุทรปราการสมุทรสาครต้องทำให้ค่าฝุ่นละอองลดลงให้ได้
อุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องช่วยกันนะ
ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวปิดช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นเป็นช่วงเลย
นี่คือไม่ได้จะทำจริงนะคะถามถ่ายความคิดเห็นก่อนว่าเอาแบบนี้ไหม
ก็จะว่าถามถ่ายก็ได้แต่แต่ในเชิงหนึ่งก็เหมือนกับตัดเพาะระบายใช่ไหมว่า
ก็ผมก็ทำแล้วแต่ก็บอกว่าผมอ่อนไปผมไม่เข้มงวดผมไม่ทำ
จะเอาอย่างนี้เลยไหม ถ้าผมทำอย่างนี้เอาไหมเอาไหมเนี่ยท่านบอกนะ
ความจริงทุกโรงงานต่างมีระบบการตรวจสอบของตัวเองอยู่แล้ว
พลเอกประยุทธ์บอก ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหามลพิษการขจัดน้ำเสีย
แต่โรงงานเก่ากลับไม่ค่อยแก้ปัญหานี้วันนี้ต้องปรับปรุงและต้องร่วมมือกัน
เดี๋ยวจะออกคำสั่งคอสชแต่ไม่ใช้มาตราสี่สิบ
เพราะมาตราสี่สิบสี่มีอำนาจอยู่แล้วแต่จะพอใจหรือไม่
ถ้าผมจะประกาศแบบนี้ ลองฟังนะ จะพอใจไหมถ้าผมจะประกาศแบบนี้
ต่อไปนั่งรถคนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนนั่งรถไปด้วยสองสามคน
เอากันสิด่าผมดีนักว่าเด็กไอจะเป็นเลือดอยู่แล้ว
วันนี้เดี๋ยวผมทำให้แต่จะพอใจไหม
ถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยก็ส่งข้อความมาบอกได้นะคะ
ถ้าบอกเออดีบางอย่างทำเลยก็ดีอะไรแบบนี้
รถบนถนนจะได้น้อยลงไงใช่ไหม
หรือให้ออกคำสั่งไหมให้กอรมนและทหาร
ไปตรวจโรงงานทุกโรงงานน้ำเสียขยะ
ใครทำสารพิษไปจี้ดูเลยแล้วรายงานมาที่ผม
ผมจะลงโทษหน่วยงานในพื้นที่หรือกรทมหรือทุกจังหวัด
ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดใครคัดค้านบ้างใครไม่เห็นชอบก็บอกมา
นี่บอกว่าอย่างนี้เลยพลเอกประยุทธ์บอกนะ

วันนี้ก็เรื่องการจราจรกับการตรวจรถ อะไรอะควันดำ
ก็พยายามตรวจอยู่ พอตรวจมาก
คนมารถมารับเอง ถ้าทุกคนต้องการให้ผมเข้มงวดใช่ไหมผมจะ
ทำให้ ถ้ามันแก้ไม่ได้อีกต่อไปก็

ต่อไปห้ามรถดีเซลวิ่งถนนเส้นนี้

ทุกคนบอกผม อ่อนเกินไปเรื่องนี้ไม่เข้ม
ไม่จริงจัง ผมพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับ แต่ทุกคนต้องร่วมมือกับผมรีบไปแก้ทั้งหมดนี้ ต่อ
นั่งรถคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องมี

สองคนสามคนไม่ได้ใช้รถได้เอาดิครับ ด่าผมดีนักอะ ว่าอย่างนี้ทำไมไม่ทำไม่ทำไม่ทำเด็กก็จะแย่นะ

สองที่หมายสามที่หมายที่ทำแบบนี้ไง ถ้าทำผมก็
พลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้สั่งให้ทำนะแต่บอกแค่ว่าถ้า
ถึงที่สุดแล้วทุกคนไม่ช่วยกันเนี่ยถ้าทำแบบนี้ก็ต้องทำ
ซึ่งบางมาตรการเนี่ยบางประเทศที่เขามีค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐานแบบหนักสุดเนี่ย
เขาทำแล้วค่ะนะอย่างเช่นวันไหนที่แบบโอ้โหมีสุดสุดเนี่ย
เขาห้ามรถวิ่งวันคู่วันขี้เขาสลับวิ่งเลยเนี่ยเขามีแล้ว
ซึ่งจริงแล้วหลายอย่างคือเราทุกคนช่วยกันได้ไงคะร่วมมือกันได้
เช่นเรื่องของการเผาขยะเผาป่าเรื่องของควันดำอะไรแบบนี้

ใช่แต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงวิกฤตนะครับเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่า
ฝุ่นละอองที่มันขนาดเล็กและเกินค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะยาวถึงสี่กุมภาพันธ์
ค่ะ คือกทมสั่งปิดโรงเรียนแล้วก็เปิดอีกทีก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้กรทมนี่ต้องสั่งปิดเลยเหรอ
เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะคะแต่คุณครูอาจารย์ก็บอกว่า
ปิดโรงเรียนแล้วไปเดินเล่นเที่ยวเล่นแบบ นอกถนนอีกมันก็ไม่ได้นะคะ ใช่ใช่
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
ประกาศปิดเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง
ตั้งแต่เที่ยงวันนี้ไปจนถึงวันศุกร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
เพราะว่าสภาพอากาศแย่ลงต่อเนื่องไปจนถึงสี่กุมภาพันธ์ค่ะ
ก็กลัวว่าน้องนักเรียนจะได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ก็ประสานชมรมโดรนจังหวัดนครราชศรีมา
เดินทางมาขึ้นบินโรยน้ำผสมน้ำกากอ้อย
มกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์
จะขึ้นบินห้าสิบตัวรัศมีทำการตัวละสี่ตารางกิโลเมตร
แล้วก็เตรียมล้างถนนด้วยที่จะมีละอองน้ำสีดำปล่อยลงมา
ค่ะ หยุดโรงเรียนเนี่ยได้อะไรคือ

ยิ่งเด็กเล็กเนี่ยต่อผมต่อให้มีหน้ากากใส่บางทีเด็กก็
ไม่อยากใส่บ้างหายใจไม่ออกบ้างหรือทำ
หลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเล่นกันคือตัดปัญหาก็หยุดโรงเรียนไปก่อน

ก็ต้องรวบรวม ที่
จังหวัดนครราชสีมากับจังหวัดชัยภูมิ
แต่ว่าเป็น โรงเรียนสังกัดกอทมนะ โรงเรียนสังกัดกอทมค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ค่ะก็ได้มีการหารือกับทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หารือทางมหาวิทยาลัยว่าอาจจะมีการปิดการเรียนการสอนด้วยนะคะ
ก็บางที่ที่เป็นนอกสังกัดกรทมเขาก็ประกาศปิดตามด้วยก็มีมหาวิทยาลัยบางแห่งก็ประกาศปิดตามด้วยก็มี
ส่วนเรื่องของการสอบโอเน็ตนะคะการจัดทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน
เขาจะมีสอบกันสองกับสามกุมภาพันธ์นักเรียนชั้นปหกเนี่ยจะสอบสองกุมภาพันธ์
มสามสอบสองกับสามกุมภาพันธ์ยังสอบปกตินะคะไม่เลื่อนการสอบนะคะ
แต่ว่าทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าตอนนี้ค่ะก็มอบหมายให้โรงเรียนสอนชดเชย
ติวเพิ่มอาจจะเป็นการติวออนไลน์น้องไม่ต้องเดินทางมาโรงเรียนนะคะ
จะได้ไม่กระทบกับเรื่องของการเรียนการสอนไม่กระทบกับเรื่องของการสอบ
ที่น้องจะต้องไปสอบกันในช่วงที่มีการปิดโรงเรียนเพราะว่ามีฝุ่นมลพิษ
เห็นท่านผู้ว่าบอกแล้วนะคุณเขียนมาสอนจะทดลองใช้โดรนเอาน้ำผสมกับน้ำกากอ้อย
คือเรื่องนี้ค่ะทางอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าไม่แน่ใจว่าเอาไอเดียนี้มาจากไหน
แต่การนำน้ำตาลผสมน้ำเพื่อดักจับฝุ่นมาทดสอบจริงแล้วการทำแบบนี้
ควรจะมีผลวิจัยมารองรับซึ่งก็ยังไม่มีผลวิจัยอะไรมารองรับ
สิ่งที่ท่านผู้ว่ากอทมบอกไปว่าจะทำเนี่ยค่ะอาจจะเป็นการทดลอง
ลองดูหรือเปล่านะคะทางรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษก็บอกว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการเอาน้ำตาลมาผสมน้ำจะเพิ่มความหนืด
ก็เลยไม่ยืนยันว่าจะได้ผลหรือเปล่า
อาจจะเป็นการทดลองเหมือนกับก่อนหน้านี้ค่ะ
กรมควบคุมมลพิษทดสอบเอาโดรนฉีดพ่นน้ำที่สวนจตุจักร
แล้วก็ใช้สารเคมีบางอย่างผสมน้ำค่ะ
อันนั้นช่วยได้เล็กน้อย
แต่เอากากน้ำตาลอะไรมาผสมเนี่ยไม่แน่ใจ
ไม่มีผลทดลองในการรองรับนะคะ

ก็บางส่วนก็เห็นด้วยบางส่วนก็อาจจะบ่นนิดหน่อยว่า
แล้วเด็กจะเรียนทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องสอบด้วยอะไรด้วยนะคะ
ทางนางสาวพิชภาจอมคำศรีที่มารอรับลูกชายที่โรงเรียน

บอกว่าการประกาศหยุดเรียนมันก็เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุนะคะ
ทางผู้ปกครองมองว่าสภาพอากาศภายในโรงเรียนก็ดีอยู่แล้ว

หยุดเรียนกลับไปอยู่บ้านแถวบ้านฝุ่นเยอะกว่าอีก

เพราะว่าแถวบ้านก่อสร้างคอนโด เปิดหน้าต่างไม่ได้เลย โอ้โห
จริงแถวโรงเรียนอากาศดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะเลย

ทีนี้ ค่ะ

คือโรงเรียนยังมองไปก็คือว่า
อากาศมีต้นไม้มีอะไรใช่ไหมคะ
แต่ที่บ้านไม่มีซึ่งไม่มีต้นไม้เลย

อย่างชุมชนที่เราอยู่เป็นชุมชนสุทธิพรใช่ไหมคะ
ตรงที่ก่อสร้างเนี่ยตรงที่จุดเราอยู่ประมาณแปดตึกอะค่ะ
รอบล้อมหมู่บ้านที่เราอยู่เลย
ก็เลยต้องแก้ไขที่เขตว่าเขตในการก่อสร้างตึก
ไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ก่อสร้าง

คุณน่าจะตึกนี้เสร็จตึกนี้ค่อยก่อสร้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่ดูน้องข้างหลังเนี่ยมาออกกล้องไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ย
กงหน้ากากนี่ไม่มีเลยนะนะคะ
ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนสามเสนนอก
บอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะที่ประกาศหยุด
เพราะว่ามันยากค่ะถ้าหยุดแล้วจะบังคับให้ลูกหลานอยู่แต่ในบ้าน

เด็กไม่อยู่ไงบางทีก็ออกไปข้างนอกก็โดนฝุ่นหนักกว่าเดิม

อาจจะโดนฝุ่นน้อยกว่าด้วยซ้ำ แล้วทีนี้โรงเรียนหยุดเนี่ยอันนี้หยุดพิเศษ
แต่พ่อแม่ก็ทำงานอย่างนี้ถ้าบ้านไหนไม่มีญาติอยู่ด้วย

ผู้ปกครองบอกว่าบางทีมันลำบากกว่าเดิมด้วย
มันก็แก้ได้ได้ นิดนึง
เพราะว่าคือเขาเขาแก้ให้เฉพาะเด็ก

แต่ว่า ปิดโรงเรียนแล้วที่อยู่บ้านล่ะ
ที่อยู่บ้านเราดูแลแต่ว่าถามว่าดูแลก็จริงอะ
แต่ว่าถ้าบางทีโอกาสบางทีที่เราจะต้องออกไปข้างนอก
ทั้งควันทั้งฝุ่นทั้งอะไรพวกนี้
ใช่ไหม มันต้องให้ รีบแก้ไขเร็วๆด้วย
เพราะตอนนี้ทั้งเด็กทั้งใหญ่โดนหมด
ส่วนความเห็นของน้องนักเรียนนะคะ
นักเรียนชั้นปสี่ค่ะเด็กหญิงถิติภาวิริยบุตรนะคะ
น้องบอกน้องกลัวนะฝุ่นละอองเนี่ย
ตอนแรกเนี่ยมีอาการภูมิแพ้เจ็บหน้าอกด้วย
ก็ใส่หน้ากากแบบนี้ค่ะใส่ทุกวันเลย
มันดีขึ้นมากเลยค่ะมันหายใจได้สะดวก
แล้วตอนแรก ที่เราไม่ใส่เป็นยังไงอาการตอนนั้น ตอนนั้นมีอาการเจ็บหน้า
ให้หยุดสองวันค่ะ สองวันนี้คือเราจะอยู่บ้านทั้งวันหรือว่าออก
อาจจะอยู่บ้านบ้าง
อะไรประมาณนี้ ยังกล้าออกไปเล่นนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยกล้าแล้วค่ะ
และจากข้อมูลของสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ
สาเหตุหลักก็คือท่อไอเสียดีเซล

อันนี้ค่ะร้อยละห้าสิบสองโอ้โหแล้วก็เกิดจากการเผาไหม้ในที่โล่งแจ้ง
ร้อยละสามสิบห้า ฝุ่นละอองทั่วไปและการก่อสร้าง
ร้อยละแปด ปล่องระบายของโรงงานร้อยละสี่ ครับ อื
และเกิดจากดินจากบริเวณที่เป็นพื้นดินแค่ร้อยละหนึ่งเท่านั้นนะคะ
คือมีอาจารย์ที่มาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญก็บอกว่าถามว่าเรื่องของการก่อสร้าง
โครงการรถไฟฟ้าอะไรแบบนี้มันส่งผลเกี่ยวกับฝุ่นมากขนาดไหน
ถ้ามากเนี่ยกว่าจะเสร็จนะคะแต่ละพื้นที่อะสองปีสามปีใช่
อาจารย์บอกว่าจริงแล้วมีส่วนแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ
จุดที่มีการก่อสร้างอะค่ะรถจะติดรถก็จะต้องเคลื่อนช้า
หยุดไปขึ้นอยู่แบบนี้อันนี้มันปล่อยควันพิษออกมาเยอะ
อันนี้เป็นปัญหาตัวการก่อสร้างส่วนเดียว
เรื่องของรถที่ไปติดเนี่ยปัญหาใหญ่ ใช่ โดยเฉพาะเครื่องยนต์
ใช่ไหมทีนี้พอรถวิ่งเนี่ยการเผาไหม้มันก็จะสมบูรณ์หน่อย
แล้วมันติดติดหยุดไปไปได้นิดเดียวอะไรแบบนี้
ไม่ไม่สมบูรณ์ส่วนปิดโรงเรียนสองวันเขาก็อาจจะได้ผลพลอยได้
เรื่องของปริมาณรถอาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จากการเดินทางไปส่งลูกหลานเนี่ยนะครับก็รอดูช่วยกัน